ทุกผู้ชมครับดูที่สี่คิ้วโคราชหน่อยนะฮะเจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์
บอกเขาก็งงอยู่เขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมหน่อย
คือมีลูกค้าเนี่ยเอาจักรยานยนต์มาซ่อม อ่าซึ่งแน่นอนว่า ค่ะ
ลูกค้าเขาบอกว่าสมกสมุดอะไรเขาก็เก็บไว้ที่บ้านทะบงทะเบียน
ป้ายทะเบียนมันหายมันก็เลยยังไม่ได้ติดเอาไว้แต่ตำรวจเนี่ย
มายึดรถไปจากอู่เขาเลย ค่ะ
คือสรุปแล้วตำรวจมาตรวจเนี่ยแล้วยกไปสองคัน
ทางอู่บอกยกไปสองคันนะครับเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
ทางเจ้าของอู่เนี่ยเอาคลิปมาโพสต์ไว้
เพื่อถามนะแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วย
ในอู่ของเขาหมายค้นก็ไม่มีบอกว่าเป็นรถต้องสงสัย ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีเอกสารครอบครอง เจ้าของอู่ก็พยายามชี้แจงนะบอกอ่าลูกค้าเอามาซ่อมเอาไว้อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เป็นผลสุดท้ายเนี่ยถูกยกรถไปสองคัน ทางแฟนของเจ้าของอู่นะครับบอกว่าข้องใจที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจค้นโดยไม่มีหมายค้น ไม่แสดงเอกสารอะไรเลยว่าเอ๊ะ
จักรยานยนต์ที่จะมาเอาไปสองคันเนี่ยมันต้องสงสัยแบบไหนอะไรยังไงนะมีใครไปแจ้งความไว้แบบไหนยังไงนี่ยกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ อ่าภาพตอนยกไปเมื่อสักครู่นี้ยกไปสองคันนะฮะ โดยยกไปหน้าตาเฉยเลยนี่ทางแฟนเจ้าของอู่เขาบอกนะครับก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูให้หน่อยว่าเอ๊ะตกลง มันถูกต้องตามขั้นตอนไหม เค่ะ อืม ป็นรถผิดกฎหมายแบบไหนอะไรยังไงท่านถึงมายกไปสองคันแบบนี้ ส่วนเจ้าของอู่

ทางชื่อเสียงของร้านเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าเจ้าของรถจะต้องวุ่นวายเอาเอกสารไปขอรถอะไรคืนแต่คนอื่นๆที่ได้ยินข่าวเนี่ย เขาไม่มีใครกล้าเอารถมาให้เขาเนี่ยซ่อมอีกแล้วทีเนี้ย เขาก็กลัวว่าเอ้า เอออู่นี้เขามีรถผิดกฎหมายหรืออะไรยังไง ตำรวจถึงมายกรถไปอะไรอย่างเงี้ย อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มาตรวจสอบมามาได้ครับผม ยอมให้ตรวจสอบอยู่แล้วเพราะว่า อันนี้แต่ เวลามา
แบบคนอื่นเขาจะมองไม่ดีอะครับแล้วก็ไม่มีใคร กล้ารถมาซ่อมใช่ครับ

เลยตรวจสอบไปยังสพศรีคิ้วให้นะครับทุกผู้ชมครับ

เขาติดใจสงสัยนะทางตำรวจสพศรีคิ้วนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
ก็สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่เนี่ยคิดว่า

แล้วพอไปเจอก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยไม่มีเอกสารการครอบครองรถอยู่ด้วย
ก็เลยต้องยึดรถไปโรงพักก่อนสุดท้ายเจ้าของรถเอาเอกสารมายืนยัน
ก็รับรถกลับไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ในมุมของเจ้าของรถกับทางเจ้าหน้าที่เขา
แต่คุณปริยเชษเจ้าของอู่บอกผมก็งงง เลยกลายเป็นซวยเจ้าของอู่
ชาวบ้านเขาจะคิดยังไงว่าอยู่ดีเนี่ยตำรวจมายกรถจากอู่ที่ที่กำลังซ่อมอยู่ไป